ลูกหลานในบ้านเราก็น่ารักเหมือนกัน
ยิ่งเด็กตัวเล็กกำลังอยากเรียนรู้เนี่ย

บางทีก็จะอยากให้เราเล่นด้วยถูกไหมคุณผู้ชม

คราวนี้ลูกไม่ยิงเลยค่ะ

คือนี่ลูกสาวเหรอ ค่ะลูกสาวค่ะ ไม่ต้องคิดนะว่าถ้ามีลูกชายจะขนาดไหน
ความอยากรู้ความสุขสนยังไม่แบ่งเพศค่ะ แล้วป่านนี้ป่านนี้เป็นไงบ้างอะ
คุณแม่ก็เจ็บตัวสิคะหัวปูดหัวโนกันไป แต่คุณแม่เนี่ยก็ไม่คิดไง
ว่าจะโดนไม้ตายขนาดนี้ คือถ้าเกิดว่ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้นะแม่แกล้งนอนหลับยาวๆดีกว่า
ให้เหมือนกับโอ้ถูกยิงตายไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยลุกขึ้นมาหนูน้อยเขาก็เลยเห็นว่า
เนี่ยเจ้าผู้ร้ายเจ้ายังลุกขึ้นมาได้ใช่ไหมไม่ได้หรอกข้าต้องจำกัดเจ้า
เลยเอาปืนฟาดลงไปเลยปาบอย่างแรงคุณแม่ลงไปนอนอยู่กับพื้น
อันนี้คือสองแง่สองมุมนะคุณผู้ชมเล่าให้ฟังคือเป็นความน่ารักของเด็กน้อยกับคุณแม่
การเล่นกันการเรียนรู้คือการเล่นก็คือการเรียนรู้ของเด็ก
แต่อันนี้ก็ต้องเตือนจริงปืนมันเป็นอาวุธถึงแม้จะเป็นของเล่น
แต่ถ้าเด็กเกิดไปเจอของจริงขึ้นมานะคะถ้าโตกว่านี้ขึ้นมาแล้วเขาเห็นว่าเขาเคยจับ
แล้วมันเกิดไปยิงขึ้นมาเลยอันตรายอันนี้เราเป็นห่วงนะคะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงเนี่ยเก็บดีกว่า
หนูน้อยเล่นตุ๊กตาดีไหมลูก นะลูกนะ เออนะลูกสาว เคยโดนไหม

ไม่เคยโดนคุณลูกทำร้ายอย่างนี้บ้างไหมแบบว่าเล่นแกล้ง
คือต้องบอกอย่างนี้เรื่องนี้ต้องไปถามคุณยายเพราะว่าคุณยายอยู่ใกล้ชิดกับลูกดิฉันมากกว่าดิฉันอีก
คุณออกมาทำงานไงคุณลองมีคุณลองมีเดี๋ยวคุณก็รู้
เนาะค่ะเดี๋ยวคุณจะรู้แล้วคุณจะรู้